กระทรวงการคลังเตรียมเสนอคอรมออนุมัติโครงการสำหรับผู้มีรายได้น้อย
จะเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคอรมอลในประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าครับ
ซึ่งมาตรการส่วนใหญ่จะเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการขั้นพื้นฐาน
เช่นค่าโดยสารรถเมย์รถไฟรถบขศค่าน้ำปลาปลาค่าไฟฟ้า
แล้วก็การซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคจากร้านทงฟ้า
โดยคาดว่าจะเริ่มนะฮะจะเริ่มแจกจ่ายบัตรสวัสดิการให้แก่ผู้มีรายได้น้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
เพื่อให้เริ่มทันในการบังคับใช้นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย
ประเมินว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ วันนะครับเพื่อกระจายให้กับผู้มีรายได้น้อยทั่วถึงในต่างจังหวัด
จากจำนวนผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนรอบแรกประมาณ สิบสี่ ล้านคน
หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องพบว่ามีผู้มีรายได้น้อยที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขถูกต้อง
ได้รับสิทธิ์อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านคน
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยที่ผ่านหลักเกณฑ์
ตามคุณสมบัติที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้อย่างแท้
หนดนั่นเองนะครับสำหรับงบประมาณที่นำมาใช้ในการใช้
ตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยมาจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจ
ฐานราก สี่หมื่น ล้านบาท เบื้องต้นคาดว่าจะไม่เพียงพอ
รัฐบาลจึงจะเปิดให้ภาคเอกชนนั้นสามารถบริจาคเงินช่วยเหลือ
เข้ากองทุนได้โดยจะพิจารณาให้สิทธิพิเศษทางภาษี
เพื่อเป็นแรงจูงใจเช่นสามารถนำไปหักค่าใช้จ่าย
ในการชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ด้วยนะครับ